ในคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาตำรวจจราจรในจังหวัดสกลนครออกกวดขัน
ก็คือการตั้งด่านต่างตรวจขันการกวดขันการจราจรนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งซิ่งการตรวจบัตรใบขับขี่การตรวจพรบต่าง
ทีนี้ไปควบคุมตัวผู้ชายด้วยคนหนึ่งนะคะบอกว่ารถของคุณเนี่ยแต่งซิ่งนะ
ผู้ชายเขาก็เถียงเขาบอกว่าเขาไม่เคยแต่งซิ่งช่วงที่เถียงนั่นแหละค่ะ
เถียงไปเถียงมาตำรวจตบหัวเข้าไปหนึ่งทีดังเพี้ยเลยค่ะคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เนี่ยค่ะคือพูดแบบ ไม่มีสัมมาคารวะคือว่า
ผู้ชายคนนั้นน่ะนะคะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ถามว่า
จะเอาอะไรกับกูแล้วก็ตบเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ตบหัวอย่างแรงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สกลนคร
ทีมข่าวตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันละกระทงค่ะ
ผู้ชายคนที่ถูกตบหัวเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนสามคน
ถูกตำรวจเรียกตรวจโดยบอกว่าท่อรถเขาเนี่ยเสียงดัง
แต่พอตรวจไปแล้วอ้าวไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วมันดังเพราะอะไร
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ดัดแปลงมันไม่ได้มีเสียงดังคุณตำรวจ
คุณตำรวจก็เลยตรวจหาความผิดปกติส่วนอื่น
แต่ระหว่างที่ตรวจอยู่นั่นแหละค่ะมีรถจักรยานยนต์คันอื่น
ชายคนนี้เขาก็เลยย้อนถามตำรวจคุณตำรวจทำไมไม่ไปจับพวกนั้นบ้างล่ะ
เข้าไปตบศีรษะเขาตามคลิป
ชาวเน็ตส่วนหนึ่งเห็นคลิปนี้แล้ว

ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายประชาชน

เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ยังไม่ชัดเจนว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยมันมีอะไรบ้างชายคนนี้ใช้คำพูดอย่างไรกับตำรวจบ้างจึงทำ
คุณตำรวจฟิลขาดขนาดนี้ก็ต้องรอฟังคำแถลงแล้วค่ะจากตำรวจสกลนครนะคะ
ออกมาชี้แจงในกรณีดังกล่าวค่ะ
นี่เป็นคลิปเฉพาะช่วงที่เขาก่อนจะถูกตบหัวแค่นิดเดียวนะคะ